มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้เป็นเรื่องที่คนดูแลเด็กก็อย่างที่เราเคยเน้นย้ำตลอดแล้วค่ะ
ปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้จริงนะคะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเด็กสองคนเป็นฝาแฝดกัน
เล่นซ่อนหากันคุณผู้ชมค่ะ
คนนึงเนี่ยหาเจอแต่อีกคนนึงหาไม่เจอ
เพราะว่าไปเสียชีวิตจากการพลัดจมน้ำในโรงงานค่ะคุณผู้ชม

มันอยู่ในโรงงานแล้วคือเขาเล่นซ่อนหากันด้วยไง
เล่นซ่อนหาก็ต้องซ่อนให้หาไม่เจอใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะกว่าจะรู้ว่าน้องเสียชีวิตตกลงไปในบ่อนี้ก็สายเกินไปแล้วค่ะ
นี่ตอนทุ่มครึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนทุ่มครึ่ง
ตำรวจได้รับแจ้งบอกมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตที่โรงไม้ศรีสุชาติพาราวูดนะคะ
อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ไปเลยค่ะ
พบผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายชื่อว่าเด็กชายนนทวัฒน์นะคะ
อายุสองขวบจมอยู่ในบ่อน้ำในโรงงานไม้นะคะ
ความลึก หนึ่งจุดห้า เมตร เมตรครึ่งอะนะคะ
ผู้ตายเป็นลูกชายของคนงานในโรงไม้นั่นแหละนะคะ
พื้นเพเดิมอยู่ที่จังหวัดระนองจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ก็นำร่างของน้องขึ้นมาจากบ่อน้ำท่ามกลางความเสียใจนะคะ
คือเขาบอกว่าเมื่อตอนเย็นช่วงเย็นเนี่ย
ตอนที่พ่อแม่กำลังทำงานกันอยู่ก็ปล่อยให้เด็กชายนนทวัฒน์กับเด็กชายดำ
ซึ่งเป็นแฝดกันเนี่ยนะคะอายุเท่ากันก็วิ่งเล่นซ่อนหากันรอบโรงไม้
แล้วหายไปทั้งคู่พ่อแม่กับเพื่อนคนงานก็ค้นหาจนพบนะคะ
พบหนึ่งคนคือเด็กชายดำก็ปลอดภัย
เด็กชายนนทวัฒน์เนี่ยหาไม่เจอ
ค้นเจอก็คือจมน้ำในหมอน้ำในโรงงานนี้แล้ว ครับ
เนี่ยค่ะในสภาพที่น่าสงสารทีเดียวนะคะ
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายค่ะชนสูตร
แล้วก็มอบศพให้กับญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ
ก็เป็นอุทาหรณ์ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่ดูแลเด็กๆอยู่นะคะ